ชาวบ้านเขาแจ้งมาบอกว่าในถังขยะเนี่ย
มันพบสิ่งผิดปกติฮะไม่ว่าจะเป็นเส้นผม
แล้วก็คราบเลือดที่มันไหลออกมาจากถัง
กลัวว่าจะเป็นการฆ่ายัดถังฆ่ายัดศพหรือเปล่านะฮะ
แจ้งตำรวจเมืองโคราชเข้ามาตรวจสอบ
คุณดูสิเป็นเลือดนองออกมาเลยนะ
เออเลือดนองออกมาจากถังแบบนี้นะ

เลือดไหลออกมาจากถังขยะที่วางไว้
อยู่ภายในเขตเทศบาลตำบลศรีดาอำเภอศรีดา

ชาวบ้านตกอกตกใจกลัวว่าจะมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้น

หลังรับแจ้งช่วงกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมา
ตำรวจสพศรีดาพร้อมด้วยอาสากู้ภัยฮุกสามหนึ่งโคราชจุดศรีดา

นี่คุณแล้วก็ต้องเปิดดูในถังนะ
นี่คือเป็นจังหวะที่ลุ้นระทึกมากนะ

เจ้าหน้าที่เปิดถังดูตรวจสอบเคลียร์ภายในถัง
พบเศษเส้นผมของคน
คราบเลือดไหลอยู่ทั่วถังเลยคุณ
เจ้าหน้าที่ก็กลัวว่าจะมีศพถูกฆ่ายัดถังเหมือนกัน
ใช้ไม้เคลียร์ดูจนทั่ว

เอาจริงต่อให้หั่นก็ล้นถังแล้ว

ผมเมื่อกี้ทำไมมันกองเยอะขนาดนั้น
เจ้าหน้าที่นะเอาไม้เขียจนไปเจออะไรรู้ไหม

และไอ้เลือดที่มันไหลออกมาเนี่ยก็คือ

เจ้าหน้าที่ตำรวจกับกู้ภัยก็โล่งใจระดับหนึ่งนะครับ

เอาถุงเลือดหมูมาทิ้งไว้

ส่วนผมเนี่ยอาจจะเป็นเส้นผม

หรือจากคนที่เขาตัดผมแล้ว

นั่นดิฉันกำลังดูอยู่ไม่ใช่วิกใช่ไหมคุณ

ใช่เพราะว่าเอาจริงถ้าเกิดตัดผมมัน

แต่อันนี้ดันเป็นแผงผมเลยนะฮะ

มันไปผสมกลมกลืนกับเลือดหมูพอดี
คือถ้าเกิดว่าในถังนี้มันมีเลือดหมูอย่างเดียว
มันก็อาจจะไม่ได้ดูฮือฮามากเท่านี้

แล้วเป็นกระจุกเหมือนกับหนังหัวหลุดติดมาแบบนี้

สรุปแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ได้มีคนฆ่ากัน
ไม่ได้มีเหตุฆาตกรรมฆ่ายัดศพยัดถังอะไรแบบนี้นะครับ
แต่เป็นเลือดหมูกับเศษผมของอะไรก็ตาม
เศษผมของคนหรือว่าจะเป็นวิกก็ตามเนี่ยนะฮะ
โล่งใจได้นะคะข่าวนี้